ช่วงนี้ต้องกุมขมับจับหัวไว้หน่อยนะฮะ
นี่กับพาดหัวที่อยู่ด้านหลังของเรา
ปัญหาซ้ำซากผมเอาให้มันสอดคล้องหน่อย
อยู่ไม่ถูกที่ถูกทางระโยงระยางหย่อนย้อย
คล้อยต่ำทำคนหัวขม่ำทำมือขาดผ้าสะพานลอย

ถ้าไม่เจ็บถ้าไม่ตายจะมาเก็บสายให้ไหม
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไอ้ผ้าสะพานลอยกับทำมือขาดเนี่ย
เหตุการณ์นะคุณจะดูเหตุการณ์ไหนก่อนล่ะ
เอาเหตุการณ์ หวาดเสียวก่อนได้ไหม อันนี้ หวาดเสียวมากเหตุการณ์หนักก่อนละกันทำ มือขาดอะ
ค่ะเพราะว่าเป็นพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันเขาอยู่ที่บ้านเรา
แล้วก็ขายพลอยขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ มีพลอยมาด้วยครับ
ปรากฏว่าไปเจอสายสื่อสารเนี่ยค่ะแล้วสายเนี่ยมันเกี่ยวข้อมือขาดเลยคุณผู้ชม คือเรา
ก็ไม่รู้นะจังหวะที่มันเกี่ยวข้อมือจะยังไงนะหรือว่าคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเขาเห็นสายแล้วเขาจะเอามือปัด หรือว่าไงเออ แล้วมันเกี่ยวจนขาดนะคุณขนาดข้อมือยังขาดได้แล้วถ้ามันแบบโอ้โหเกี่ยวคอล่ะยกหรือเปล่า เออค่ะ
ก็หลายเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมชาวต่างชาติคนนี้เขาเป็นพ่อค้าพลอย
อยู่ที่จันทบุรีเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มามีพลอยมาด้วยนะ
แล้วสายสื่อสารเกี่ยวข้อมือขาดเลือดออก
อันนี้ตอนที่กู้ภัยมาถึงแล้วค่ะปฐมพยาบาลห้ามเลือดก่อน
แล้วก็รีบนำตัวเนี่ยส่งต่อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้นี่แหละที่เกี่ยว
ดูสิคะที่ตกตกอยู่เนี่ยก็มีพลอยตกอยู่ด้วยหล่นอยู่ด้วย
เกิดขึ้นที่ซอยหลังค่ายใกล้กับประตูทางเข้าออก
ด้านหลังค่ายตากศิลป์ที่จันทบุรีเมื่อวานนะนะ

ใช่ค่ะเห็นแล้วก็หวาดเสียวจริง
ทีนี้วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปตามความคืบหน้า
ห่วงแหละคนเจ็บเป็นยังไงบ้างพ่อค้าพลอยคนนี้
เราก็ติดต่อสอบถามไปทางโรงพยาบาลนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ คือทางคุณหมอเนี่ย
ยังผ่าตัดอยู่เลยยังไม่ออกจากห้องผ่าตัด
หมอยังไม่ได้ออกมาแจ้งอาการของคนเจ็บ
กำลังผ่าตัดอยู่ที่ตึกศัลยกรรมอาคารเทพรัฐนะคะ ครับ
ส่วนอันนี้คือที่รักษาตัวอยู่นะ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ย เราก็ไปดูตอนเช้าเป็นยังไงบ้าง
สายตรงนั้นน่ะนี่มาเก็บสายสื่อสารให้เป็นระเบียบแล้ว
นี่ไงที่ดิฉันถามถ้าไม่เจ็บไม่ตายจะมาเก็บสายให้ไหม
มีคนเจ็บไปก่อนมาเก็บสายนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหน่วยงานไหนเข้ามาเก็บ
เดี๋ยวต้องไปตามบริษัทเจ้าของสายสื่อสารมาให้ปากคำ
แล้วแน่นอนผิดนะคุณผู้ชมเขาก็ต้องโดนดำเนินการตามกฎหมายต่อ
หมายถึงบริษัทสายสื่อสารเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว

แต่ว่าที่เกิดขึ้นไม่มีใครสาหัสเท่าเคสนี้เลย
คนร้องเรียนมาเยอะไหมก็เยอะค่ะ
ร้องเรียนทีเป็นภาพข่าวทีก็มีคนมาดูแลรับผิดชอบเก็บสายที
พอนานวันมันก็หย่อนคล้อยย้อยลงมา

เพราะว่าการที่แจ้งให้เก็บสายเนี่ย
คือไม่ใช่อยู่ดีบอกหน่วยงานกลางแล้วเขาประสานไง
แต่มันเหมือนกับเป็นหน้าที่ของเราเราต้องรู้ก่อนว่าสายนี้
มันของบริษัทไหนสายสื่อสารเจ้าไหนยี่ห้อไหน
ค่อยไปแจ้งทางบริษัทนั้นให้มาเก็บ
เห็นแบบนี้นี่มันจะมีมันจะมีหน่วยงานเหมือนกับเป็นหน่วยงานกลางไหม
ที่คอยประสานไปทีเดียวแล้วไปจัดการ
ไม่ใช่หน้าที่ของคนประชาชนที่ต้องไปนั่งดูว่าบริษัทไหน

เห็นปุ๊บเออนี่มีสายของใครบ้างรู้อยู่แล้วนะ

จะได้ไม่ต้องมารอแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเข้ามาตรวจสอบนะ